เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดกระบี่ค่ะมีผู้ชายสี่คนเข้าไปในสวนปาม
ไปตัดผลปาล์มเยอะมากเลยพอตำรวจไปจับเขาบอกว่าไม่ได้ขโมยนะ
มีผู้ชายชื่อโก้จ้างให้มาตัดปามเขาก็เลยไปตัด
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานหลายอย่างมันบ่งบอกว่าคุณแอบเข้าไปในสวนปาล์ม
แล้วแอบไปตัดน่าจะเป็นลักษณะของการขโมยมากกว่าไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
เช้ามืดวันนี้ค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึก เหตุการณ์เอาไว้ครับ

ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปจับคนร้ายสี่คน
ไปขโมยผลปาล์มในสวนปามของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ตอนไปถึงคนร้ายกำลังจะขึ้นกระบะเลยค่ะ
ทะเบียนบใบไม้มมหนึ่งเก้าสี่ตรัง
เจ้าหน้าที่แสดงตัวบอกให้นอนหมอบกับพื้น

แล้วตรวจพบเนี่ยนะคะมีผลปาล์มสดหลายทลาย
ถูกตัดมาใหม่เต็มกระบะหลังเลยอะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ประเมินดูว่าไอ้เต็มกระบะหลังเนี่ยนะ
ถ้าเอาไปขายน่าจะได้เงินสักประมาณ ห้าพัน บาท
แล้วก็ไปเจอเขียวสำหรับตัดปาม
ไปเจอมีดพระทั้งหมดก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ

นายยะฝาหมานราอายุห้าสิบแปดนายสมเกียรติหมานราอายุยี่สิบ

นายประเสริฐรักษากิจอายุห้าสิบสองและนายชนลทิศบุตรเหมอายุ
เขาก็อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนเกาะกลางนี่แหละค่ะ
แต่ทั้งสี่คนก็บอกว่าเปล่าเลยไม่ได้ขโมย
มีผู้ชายชื่อโก้จ้างให้ไปตัดปาม
เขาก็นึกว่าโก้คือเจ้าของสวนปาม
เจ้าหน้าที่บอกว่าแหมจะให้เชื่อได้ยังไง
เพราะพฤติกรรมมันแบบ มาช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลาที่เขาตัดปามกัน

ประตูรั้วเหล็กมีกุญแจล็อกเหมือนกับโดนแอบตัดกุญแจ
ก็เลยต้องดำเนินคดีร่วมกันลักทรัพย์นะคะ
ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานผ่านะ
แล้วก็มีเรื่องของการบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนด้วย

เดี๋ยวขยายผลตามหาตัวไนโก้

มันบ่งบอกว่าคือตั้งใจเข้าไปขโมยอะค่ะ